กลับมาสู่รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะฮะอย่างที่เกิด
ไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับวันนี้เราจะเจอสองบุคคล
สำคัญนะครับฮีโร่ของชาติเราทีมชาติไทยนะฮะ
ตอนนี้นั่งอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ
ผมเก่งอดิศรพรหมรักนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับ ผมสราวุธมาสุขนักฟุตบอล

เป็นแชมป์แล้วป้องกันได้สองครั้งซ้อน

มาก็คือเป็นทีมชาติไทยเนี่ยเป็น
ทีมที่สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ครับผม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

นัดที่กดดันที่สุดก็คือนัดที่เราไปที่อินโด

ความรู้สึกตอนนั้นหลังจากที่เข้าไปในห้องแต่งตัวครับ

หน้าก้มตาถอดเสื้ออาบน้ำ
เปลี่ยนชุดไม่มีการพูดคุยกันเลย
ทุกคนเนี่ยไม่มีอารมณ์อยากจะทำอะไรเลย

ก็ต่างคนต่างถอดรองทงรองเท้าออกปุ๊บ
ไปอาบน้ำเปลี่ยนผัดกัน
นงอาบน้ำรอรอที่จะประชุมทีมอย่างเดียว

เพราะว่าวันนั้นไปกินข้าวแทนที่จะมีคนหยอกเล่น

แต่มันคือบรรยากาศคือเงียบ
พอถึงโรงแรมพี่โก้ก็ได้เรียก

พี่ไม่ชอบแบบนี้

พยายามยิ้ม ยิ้มสู้
แล้วก็ทำให้เหมือนเดิม

เราอย่าเป็นแบบนี้เพราะว่ามันยังไม่จบ
เศร้าได้เสียใจได้แต่เราต้องกลับมาให้ไวที่สุด

ครับผมก็ผมว่าเราก็ไม่ได้เสียหายอะไร มันยังมีอีกนัดหนึ่งที่เล่นในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
แค่แค่สองหนึ่งเองผมว่า มัน
คราวนี้พอเป็นแชมป์แล้วเข้าไปในห้องแต่งตัวบรรยากาศมันไม่เหมือนอินโดแล้ว
อยู่เมืองไทยอยู่บ้านเราแล้วเป็นแชมป์ล้มได้แล้วก็ป้องกันได้ด้วย
ความรู้สึกเป็นไงฮะมันคนละเรื่องเลย

มันแบบ โอ้เหมือนยกอะไรออกจาก
ออกจากอกเลยแบบ

มันแบบ เออใครจะทำอะไรก็ได้

ดูเพื่อนเล่นกันดูอะไรอย่างเงี้ยมัน
มันรู้สึกว่ามีความสุขมาก เออ
นี่คือบรรยากาศของเก่งในห้องแต่งตัว

ส่วนผมก็บรรยากาศเนี่ยมันบอกว่าต้องแบบว่า

เพราะว่าทุกคนเข้าห้องแต่งตัวเสร็จปุ๊บเนี่ย
บางคนก็จะมีการหยอกล้อเล่นกันปุ๊บ
บางคนก็เดินร้องเพลงแซวกัน

บางคนเดินเฮ้ยแพ้กันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ

บางคนก็เอาเสื้อเนี่ยไปให้เพื่อนเซ็น

รายการนี้นะทุกคนในยี่สิบสามคน

ว่าอันนี้คือความทรงจำของเรา

แชมป์ซูซูกิครั้งแรกของของ

ส่วนผมกับเก่งเนี่ยก็ร่วมงานกันมา

นั่นคือความรู้สึกของพวกเขาทั้งสองคน

ตอนนี้ผมขอถามถึงเพื่อนร่วมทีม
ของพวกเขาบ้างดีกว่า ดูซิว่า

จะแซวเพื่อนๆพวกเขากันเองว่าอย่างไรบ้าง

มันมีคลิปภาพออกมาเต้นกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
เป็นคลิปที่เจ้าเจ

แล้วก็พี่ตุ้ย กรวิทย์ พี่ตุ้ย นะฮะ

เห็นเขาอยู่ข้างหน้านี่ก็แบบยังกับบัวขาวเอาจริงเอาจังมาก

เป็นคนที่แบบ เล่นทุกเวลาเหมือนกันครับ

แต่ว่าที่ตกใจก็ตกใจพี่ตุ้ยกรวิทย์เนี่ยครับ

วันหนึ่งเขาพูดไม่เกินห้า ห้าคำ

เอาแล้วอยู่กองหลังสั่งการจอมทัพนี่ยังไงฮะ แทบจะไม่บอกอะไรไม่พูดเลยเหรอคือซ้อมมาไงก็เล่นกันให้ดีแล้วกัน ก้มหน้าก้มตาไปอย่างเงี้ยฮะ ผมก็ไม่ เขาเป็นคน
พูดน้อยมาก แต่กลายเป็นว่าอยู่ในคลิปที่มันแบบ นะฮะ คราวนี้เริ่มอยาก พูดน้อยมาก ใช่ครับ ตกใจเลย ก็เป็น

นิสัยใจคอของนักเตะอื่นๆบ้างเอออย่างอย่างหนุ่ยสนิทใครที่สุด ถ้าถ้าเฉพาะ ก็ผม
เพื่อนในทีมชาตินะ ครับผม นอนกับใครฮะ ผมนอนกับอ่า buddy ผม
ก็พี่พี่เย็นครับจ่าเย็นมงคลทศกัย

เราสองคนแบบค่อนข้างที่จะอยู่ด้วยกัน

แล้วไหนก็แบบพูดภาษาเดียวกันด้วย

กินอาหารรสนิยมความคิดอะไรก็จะรู้สึกคล้ายกัน

เวลาเล่นตำแหน่งมันก็เหมือนกันด้วย

แล้วมีมีใครที่เราคุ้นเคยอีกมีใครที่
อย่างพี่มุ้ยนิสัยเป็นยังไง พี่มุ้ยพี่มุ้ย

แต่ว่าจังหวะเล่นจังหวะจริงจังพี่มุ้ยก็มี

แต่งงานมีครอบครัวเนี่ยถือว่าพี่มุ้ยนี่เป็นตัวอย่างได้เลย

เรื่องพี่น้องกันการพูดการดูแล
เขาจะเป็นเหมือนเป็นผู้ใหญ่ มาก
นั่นก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับนะฮะ
สำหรับความสัมพันธ์ในแคมป์ทีมชาติไทยของนักเตะ

เอาละครับเราได้พูดคุยกับสองนักเตะแห่งทัพช้างศึกชุดแชมป์
ถึงโมเมนต์ต่างๆ ทั้งความกดดันและความประทับใจ
พร้อมกับบัดดี้ของแต่ละคนในแคมป์ทีมชาติไทยกันอย่างเต็มอิ่มแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้า ผมจะถามถึงเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลของเขาทั้งสองบ้าง
ว่าก่อนจะมีวันนี้พวกเขาเริ่มมาจากไหนกัน

เส้นทางฟุตบอล ที่บ้านผมเขานิยมบาสกัน

เชียร์บอลไทยกับซิโก้